อย่าหาทำราดเบนซินจุดเตาหมูกระทะหวิดวอดทั้งหลัง
เขาใช้น้ำมันเบนซินเหรอ เออคือธรรมดาเนี่ยถ้าเราอะเราก็ใช้เตาไฟฟ้าใช่ไหม
กระทะไฟฟ้า เอออะไรอย่างนี้แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าถ้าจะกินแบบหมูกระทะให้อร่อยมันต้องเตาถ่าน แก๊ส
ใช่ เตาถ่านแล้วเอาเอาไอ้ถาดหมูกระทะเนี่ยวางแล้วค่อยปิ้งไป
หอม ถ่าน ผมว่า ไม่รู้มันชื้นหรือไงถ่านจุดยังไงจุดไม่ติด
เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับพี่เขาเอาเบนซินมาลาดครับคุณผู้ชมฮะ
ลาดปั๊บมันพลึบ หมดเลย
โอ้ยแล้วลักษณะเป็นทาวน์เฮาส์บ้านติดกันด้วยใช่
นี่ฮะกู้ภัยปลวกแดงนะครับช่วยเหลือนายเอกชัยอายุยี่สิบเก้าปีเจ้าของบ้าน
ไฟลวกสิครับ จะติดเตาหมูกระทะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกของคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
ทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่งในอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง
นายเอกชัยได้รับบาดเจ็บเขาถูกไฟลวกที่แขนที่ขาแพทย์ประถมพยาบาล
แล้วก็อาการไม่หนักคุณมารักษาตัวที่บ้านได้ดูสภาพบ้านสิ
พี่เอกชัยไหวใช่ไหมไหวใช่ไหมเจ้าของบ้าน
พานักข่าวเดินดูครับพานักข่าวเดินดูจุดต้นเพลิงบริเวณห้องครัวหลังบ้าน
พบว่าบริเวณฝาผนังมันมีรอยดำจากควันไฟเนี่ยครับไหม้หมดเลยนะฮะ
คือเห็นได้ชัดเลยตัวบ้านในกลิ่นควันไฟยังอยู่และกลิ่นน้ำมันคละคลุ้งไปทั่ว
และยังพบร่องรอยของไฟไหม้ที่ประตูห้องน้ำสุขภัณฑ์เครื่องซักผ้าที่อยู่หลังบ้านของใช้ในบ้าน
บนพื้นเนี่ยโอ้โหยังโชคอยู่เลยทำไมอะโอ้โหพอเกิดเหตุอะ
ทาวน์เฮาส์มันติดติดกันใช่ไหมชาวบ้านก็กลัวจะลามเนี่ยก็มาลากสายยางฉีดฉีดฉีดฉีดฉีดกันดับ
ไฟ นายเอกชัยเจ้าของบ้านเล่าต่อนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยจะก่อเตาไฟจะย่างหมูกระทะจะปิ้งหมู กระทะ แล้วถ่านในเตามันติดยาก ตัดสินใจไปเอาถังน้ำมันเบนซินมาเอ้าพี่เอาไว้ทำไมถังน้ำมันเบนซินคือพี่เขาซื้อเอาไว้เติมไว้เติมมอเตอร์ไซค์ในถัง มีน้ำมันอยู่สามลิตรกว่าๆคุณผู้ชมไม่น้อยนะ ไอ๋ออ๋อ ม่น้อย พี่แล้วพี่เทเยอะแค่ไหนพี่เอกชัยบอกตอนแรกก็จะเทนิดเดียวนั่นแหละพอให้ไฟติด
แต่ปรากฏว่าพอเทลงไปครับคุณผู้ชมฮะ
ไฟมันพลึบลามถึงถังน้ำมันมือจับอยู่ทำยังไงล่ะ
ตกใจปล่อยถังน้ำมันตกกระจายทั่วบ้านเลยคราวนี้มันลามเละเทะเลยไฟไหม้อะ
ตอนนั้นภรรยาอยู่หน้าบ้านตัดสินใจฝ่าเปลวไฟเข้ามานะที่กำลังลุกไหม้
หนีขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็ปีนลงที่หลังคา
จากนั้นก็ใช้เท้ากระทืบหลังคาแล้วส่งเสียงเรียกเพื่อนบ้านให้รู้ว่าไฟไหม้
โอ้โหพอรู้จะไฟไหม้ธนาจักรนั้นเพื่อนบ้านเป็นสิบคนเลยครับคุณผู้ชมฮะ
มาช่วยกันดับไฟดับได้ก่อนที่ดับเพลิงกับกู้ภัยจะมาซะอีก

ไฟลุกก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้วครับก็จะวิ่งไปเปิดประตู

ไหม้หมดแล้วมันลาดแขนผมลาดขาผมจะวิ่งมาเอาน้ำ
ไฟมันก็คอกตรงนี้แล้วเข้าไปก็

เลยจะไปเอาน้ำ ตรงแล้วตรงนี้ ตรงนี้ไฟไฟท่วมหมดเลย ครับไฟท่วมไหม้
ไหม้นี่หมดเลยก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกแล้ว
แฟนตั้งสติได้เขาเขาก็ไปเอาสายยางหน้าบ้านมาฉีดใส่เลย
สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่เอกชัยฝากเลยนะ
เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครจะติดเตาเตาถ่านนะ
ก่อไฟนะอย่าใช้น้ำมันเบนซินลาดเด็ดขาด
นี่เคราะห์ดีนะพี่เขาบาดเจ็บบ้านไม่ได้ไหม้วอดทั้งหลัง
นี่แหละครับเพราะว่าหมูกระทะเตาเดียว

โอ้แต่เตาถ่านนี่คือคือถ้าไม่ได้ติดบ่อยเนี่ย
ติดยากเหมือนกันมันทำยากเหมือนกันนะ ต้องเอากระดาษมาจุดนะฮะแล้วก็โอ้ ใช่
เรียนลูกเสือยาก ค่ะเพราะฉะนั้นความเจ็บปวดของพี่
จะต้องเป็นบทเรียนของคุณผู้ชมนะคะอย่าให้ความเจ็บปวดเนี่ยสูญเปล่านะคะ